สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะคุณผู้ชมคะมาตามนัดค่ะ
สำหรับพายุฤดูร้อนก่อนสงกรานที่เกิดจากสองลักษณะอากาศมาปะทะกันนะคะ
ทำให้เกิดฝนตกหนักนะคะคุณผู้ชมอย่างที่เห็นเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ
ตกหนักตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงกลางดึกเพราะฉะนั้นไปไหนมาไหนเนี่ยกะเวลากันด้วย
วันนี้มี สี่สิบเก้า จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังค่ะ
ภาคเหนือหลายจังหวัดนะคะ มีแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่าน อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรกำแพงเพชรและเพชรบูรณ์ค่ะ
ในขณะที่ภาคอีสานนะคะมีพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเช่นกันค่ะมีเลย
หนองบัวลำพู หนองคาย อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางคุณผู้ชมค่ะหลายจังหวัดอย่างที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้นะคะ
รวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วย
ส่วนภาคตะวันออกคุณผู้ชมมีพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเช่นเดียวกันค่ะ
นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยอง จันทบุรีและตราดค่ะ
ในขณะที่ภาคใต้นะคะมีไม่มากค่ะมีสองจังหวัดเท่านั้นก็คือ
เพชรบุรีและประจวบคีริคันค่ะ
เพราะฉะนั้นพื้นที่นะคะที่กล่าวไปข้างต้นต้องระวังกันด้วยค่ะคุณผู้ชม
วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศอาเจนตินาค่ะ
ไปดูความน่ากลัวของธนาโดคุณผู้ชมที่ก่อตัวแบบนี้ค่ะ
ดูดกลืนสิ่งที่อยู่บนพื้นดินเนี่ยขึ้นไปบนอากาศคุณผู้ชม
นอกจากนี้นะคะยังมีเมฆครึ้มปกคลุมไปทั่วบริเวณแบบนี้
ทอนาโดที่น่ากลัวแบบนี้ค่ะเกิดจากสองลักษณะอากาศนะคะ
ที่มาปะทะกันบวกกับมีลมแรงนั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ